อย่างนะครับที่ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้ให้ความสำคัญ

เพราะว่าทีมชุดนี้ได้นำเอาเชฟประจำทีม
เดินทางไปที่ประเทศกาต้าด้วยนะครับ
เพื่อให้นักเตะนั้นได้ทานอาหารตามหลักโภชนาการ
เพื่อต่อยอดสู่ความแข็งแกร่งของเกมการแข่งขันในสนาม
ภารกิจของทัพช้างศึกกับ ห้า คู่แข่งขันสุดแกร่งของทีมชาติไทยในฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ส่งผลให้การเตรียมทีมในทุกขั้นตอนต้องมีความละเอียดรอบครอบ
ฟุตบอลโลกในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ทีมงานให้ความสำคัญกับเรื่องโภชนาการของนักฟุตบอลเป็นพิเศษ
ด้วยการศึกษาข้อมูลการบริโภคและมีเชฟประจำทีมมาทำอาหารให้กับนักกีฬาได้รับประทาน
เกี่ยวกับเรื่องโภชนาการเนี่ยสำคัญมากนะครับ สังเกตได้ว่าผู้ต่อสู้ของเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเนี่ย ทุกทีมนะครับจะมีนักโภชนาการของตัวเอง นะครับ นักโภชนาการของของทีมเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเขาต้องมาศึกษานะครับ นักเตะทุกคน นะครับว่าใครแพ้อะไรใครต้องการ อาหาร supplement อะไรบ้างนะครับ
นี่คือปริชัดธนากรพักดีเชฟประจำทีมชาติไทย
ภารกิจหลักๆของเชฟปาริฉัตรนั้นก็คือการเลือกสรรอาหารในแต่ละมื้อ และประสานกับพ่อครัวประจำโรงแรม
เพื่อทำอาหารที่เหมาะสมให้กับนักกีฬาทั้งในช่วงก่อนแข่งขันและระหว่างการแข่งขัน
พร้อมทั้งให้นักกีฬารับประทานอาหารที่มีพลังงานต่อร่างกาย ก็คือว่า co กับทางเชฟที่นี่ว่าเมนูอาหารควรจะเป็นยังไง ตอนเช้ากลางวันแล้วก็เย็น แล้วก็มีมื้อมื้อเสริมก็คือว่า จะต้องให้นักกีฬาเนี่ยทานมื้อเสริมตอนประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งเพราะว่าจะมีการซ้อมตอนหกโมงเย็นอย่างเงี้ย
เพียงแต่การปรุงอาหารตามหลักโภชนาการ
แต่รสชาติก็ถือเป็นสิ่งที่เชฟต้องคำนึงถึง
เพื่อให้นักเตะรู้สึกอร่อยและสร้างแรงจูงใจ
เป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแข้งทีมชาติทุกคน ก็ก็สังเกตดูแล้วนักกีฬาก็ค่อนข้างปรับตัวได้ดี แต่ว่าวันแรกๆก็อาจจะแบบว่ายังไม่ไม่ชินมาก แต่คิดว่าคงไม่น่ามีปัญหา เพราะว่านักกีฬาก็เข้าใจว่าอาหารที่ที่ที่เราเน้นเนี่ยคืออาหารที่ที่สามารถที่จะให้เขามีประสิทธิภาพในการการการแข่งขั
หรือว่าการซ้อมอะค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยสำคัญที่สุด ในอนาคตทางทีมผู้บริหารจะยกระดับ
ขึ้นด้วยการเพิ่มนักโภชนาการประจำทีม
ซึ่งเป็นสิ่งที่สโมสรและทีมชาติชั้นนำของโลก
ให้ความสำคัญมากเป็นลำดับต้น
จากนี้แฟนจะได้เห็นการยกระดับของทีมชาติไทย
และนี่จะเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทย
เดินหน้าสู่ความสำเร็จ